พูดถึงเรื่องของโควิดนะครับคุณผู้ชมยังไม่ลืมใช่ไหมว่า
กลุ่มก้อนสำคัญที่มีการระบาดคือเรื่องของบ่อนการพนัน
นะฮะก็ยังปราบปรามกันอยู่พยายามจะตามจับกันอยู่นะฮะ
ถึงแม้ยังตามจับไปถึงแหล่งที่มันมีการระบาดที่ระยองไม่ได้เนี่ย
ค่ะ โอ้โหก็ต้องเข้าไปจับกลุ่มกันนะฮะทั้งผิดกฎหมายทั้งผิดเรื่องของพรบควบคุมโรคนะครับ
เปิดเป็นแหล่งรับพนันออนไลน์นะโอ้โหคนก็พนันเยอะไปเจอ
ไปดูครับนะเป็นตำรวจเข้าไป

โอ้โหนี่คาหนังคาเขานะจอคอมพิวเตอร์กี่จอเนี่ยฮะ
เออนะฮะนี่แหละครับรับแทงพนันสิครับ
พิวเตอร์เต็มไปหมดถึงแม้จะมีคนนั่งอยู่คนเดียวก็ตาม
แต่ข้อมูลมันเยอะนี่อีกห้องหนึ่งเห็นไหมฮะ

นะฮะเป็นกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
นำกำลังเข้าไปทลายบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นแหล่งรับพนัน
ไซต์พนันที่ลักลอบเปิดรับพนันในบ้านเขตเทศบาลนครมรยอง
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับ
ข้างในเนี่ยบริเวณชั้นหนึ่งก็จะเป็นจุดรับนะฮะรับพนันก็คือเปิดเป็นเว็บไซต์รับพนันออนไลน์
คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่สี่เครื่องจอคอมอยู่สิบสองตัวด้วยกันตั้งโต๊ะนะครับ
แล้วก็มีโน้ตบุ๊กด้วยนะสามเครื่องนะแล้วก็มีเครื่องผลิตไฟฟ้าสำรองอีกสามเครื่อง
โทรศัพท์อีกสิบห้าเครื่อง นะฮะแล้วก็ไปพบพนักงานเขามีพนักงานเก้าคนกำลังนั่งรับพนันอยู่หน้าจอคอมเลยครับ
ก็เลยคุมตัวทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยฮะนะฮะส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองระยอง
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหารร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณา
ชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นการพนันเอาทรัพย์สินทางอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต
เสร็จแล้วตีความว่าก็คือพนันออนไลน์นั่นแหละนะฮะสำหรับเว็บไซต์เจ้า เจ้านี้นะ
มีเงินหมุนเวียนร้อยล้านบาทนะคุณเป็นร้อยล้านบาทตำรวจสืบสวนขยายผลการจับ
กลุ่มแล้วก็ทลายบุกไปจับได้ในที่สุดในพื้นที่จังหวัดมรยองนะครับ
อ้าวข้ามมาไปฝั่งนนทบุรีกันบ้างก็มีเหมือนกันนนทบุรีฮะกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำหมายสารแขวง ศาลแขวงของนนทบุรีเข้าไปตรวจค้นบ้าน
ที่สิบสี่ทับสิบเอ็ดนะฮะปากซอยวัดลาดปราดุกอำเภอบางบัวทอง
หลังเขาสืบว่าเนี่ยนะลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนัน
บ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดหนึ่งร้อยตารางวาในบ้าน
แบ่งเป็นห้องห้องเลยครับเล่นการพนันอยู่
มีโต๊ะพนันเสือมังกรสองโต๊ะไพ่หลายสำรับนะชิปแทนเงินสด
แล้วก็เงินสดอีกจำนวนนึงมองข้างนอกอาจจะมองไม่ออก
แต่ข้างในมันคือบ่อนแล้วครับค่ะนะฮะจับนักพนันได้
เชื่อว่าบ้านหลังนี้นะมีคนอยู่ข้างในสี่สิบคนนะฮะ
ผู้ชายสิบผู้หญิงสามสิบเป็นคนไทยสามสิบเอ็ด
แต่ที่มันน่าตกใจคืออะไรมีต่างด้าวกัมพูชาเจ็ดคน
แล้วก็ชาวจีนสองคนแล้วชาวจีนสองคนเนี่ย
ไม่มีพาสปอร์ตแล้วจะเป็นโควิดไหมอะ
ใช่คือตอนนี้กลัวไปหมดเลย
คือใครที่เป็นไม่รู้ว่าต่างด้าวที่มาเนี่ย
ลอกเข้ามาหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่น
ผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าบ่อนนี้นะชาวบ้านแถวนั้นอะ
เขาจะรู้จักกันเขาเรียกกันแบบนี้ว่าบ่อนเจ๊นางบ่อนเจ๊นาง
ลักษณะก็คือเป็นบ่อนวิ่งค่ะคุณผู้ชม
ย้ายไปเปิดที่ใหม่อยู่เรื่อยแต่ไอ้สิ่งที่มันเหมือนเดิมคืออะไร
ผู้เล่นผู้เล่นเขาจะรู้ไงว่าเอ๊ะบ่อนเจ๊นาง
วันนี้ย้ายไปเปิดตรงไหนอ้าวเดือนหน้าย้ายไปเปิดตรงไหนก็จะตามไป
ทีนี้ค่ะผู้เล่นก็เลยจะเป็นกลุ่มเดิมแล้วก็มีการเช่าสถานที่เอาไว้เนี่ยนะ
รองรับหลายต่อหลายแห่งแล้วที่บอกว่าเป็นบ่อนวิ่งเนี่ย
เขาหมุนเวียนเปลี่ยนสถานที่เนี่ยทุก สามถึงสี่ วันนะคุณ โอ้โห
หาสถานที่ใหม่บ่อยขนาดนั้นนะคะส่วนบ้านหลังเนี้ย
เพิ่งเปิดเล่นพนันได้สามวันแสดงว่าอีกแป๊บเดียวเนี่ย
จะเปลี่ยนสถานที่แล้วล่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มได้ก่อน
ก็พบเงินหมุนเวียนหลักแสนต่อวันนะคะก็มีข้อมูลจากนักพนันที่เล่นได้เสียเนี่ย
มากถึงประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อวันด้วย
ไม่รู้วิ่งไปแล้วกี่ที่นะแต่เป็นคนกลุ่มเดิมที่ไปเล่นกัน
พนันกลุ่มนี้นะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ต้องผ่านการคัดกรองแหละนะฮะ
นะฮะซึ่งก็คือเขาบอกว่าการที่จะให้คนเข้าไปเล่นนั้น
เขาระวังกันมากเลยนะต้องเป็นคนแบบหน้าเดิมค่ะ
ประจำเขาต้องกรองคนด้วยแล้วก็ใช้ชิปแทนเงินสดไอ้เหรียญกลมเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเขามีข้อมูลนะฮะมีข้อมูลของเจ้ามือแล้ว
คนอยู่เบื้องหลังแล้วแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล
แล้วก็หวังใจนะครับว่าจะสาวไปถึงต้นตอนที่บอกว่าเจ๊นางใช่ไหม
ใครคือเจ๊นางก็ยังไม่ทราบเบื้องต้นเนี่ยนักพนันทั้งหมดนะฮะ
ถูกส่งตัวไปให้กับตำรวจภูทร บางบัวทองนะครับ
เป็นกองปราบไปจับนะฮะไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ไปจับ
กองปราบไปจับแต่เป็นที่เป็นพื้นที่ของสภ.บางบัวทอง
รับไปดำเนินคดีต่อพร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปคัดกรองด้วย
เพราะว่ามันมีคนต่างด้าวเข้าไปแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะ
เพราะว่ามาจากกัมพูชาก็ไม่รู้ว่าเป็นคงเป็นไข้ติดโควิดหรือเปล่า
ต้องคัดกรองกันด้วยนะครับ